อีกเหตุหนึ่งนะฮะทหารยศในพันขับรถเก๋งตามทาง
แต่ว่าฝ่าสายฝนมาสุดท้ายคุณผู้ชมฮะรถเสียหลักพุ่งอัดกับรถพ่วงสิบแปดล้อ
โอ้โหดูสภาพ นี่ฮะอัดเข้าไปเต็มแบบนี้นะครับ
ทำให้ฐานยศในพันธุ์เสียชีวิตทันทีคารถเลยนะฮะ
กู้ภัยฉะเชิงเซานะฮะเร่งช่วยกันงัดร่างผู้เสียชีวิตที่ติดอยู่ภายในซากรถเก๋ง
ที่พุ่งชนท้ายรถพ่วง สิบแปด ล้อทำให้ห้องโดยสารของรถเก๋งเนี่ยถูกบีบอัดนะครับ
พบผู้เสียชีวิตเป็นทหารก็คือพันตรีทัศนัยอินลีในลักษณะถูกพวงมาลัยและคอนโซลกดทับร่าง
เจ้าหน้าที่ต้องใช้อุปกรณ์ในการตัดทางนะครับตัดซากรถที่กดทับร่างผู้เสียชีวิต
ในขณะที่ฝนก็ยังตกลงมาอย่างหนักนะครับ
จากนั้นนำร่างส่งไปเก็บรักษาไว้ที่โรงพยาบาลพุทธโสธร

พื้นที่ตำบลบางไผ่อำเภอเมืองฉะเชิงเศร้า

เครื่องแบบทหารแล้วก็ป้ายชื่อนะครับ
ก็คือทัศนัยอินลีพันตรีทัศนัยเนี่ยนะครับ
ทางด้านของรถพ่วงสิบแปดล้อนะครับ
เจ้าของรถก็คือนางสาวอาทิตย์รักกระโทก

ได้ยินเสียงดังเหมือนยางรถบรรทุกระเบิด
เดินออกมาจากห้องเช่าภายในซอย
เพื่อมาดูรถเพราะรถคันนี้ไม่ได้ขับไปไหนนะคุณ

ระหว่างนั้นได้มีพลเมืองดีที่จอดล้างรถอยู่ข้างทาง
ก็เห็นเหตุการณ์นะฮะก็เลยวิ่งมาดูตรงนี้กัน
เล่าว่าเห็นรถเก่งเสียหลักมาแต่ไกล
มาตั้งแต่ช่วงบริเวณสะพานข้ามคลองบางไผ่
แล้วก็ไม่สามารถควบคุมรถได้นะครับ
ไม่แน่ชัดว่าลงมาจากสะพาน
แล้วขับฝ่าสายฝนมาด้วยถนนลื่น

หรือจะเป็นการอะไรนะคุณวูบหลับในมา
อันนี้ต้องตรวจสอบอีกครั้งนะครับ
แต่สุดท้ายเสียชีวิตจากอุบัติเหตุครั้งนี้
ตำรวจก็จะตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะครับ